คุณผู้ชมค่ะมาอัปเดตตัวแม่ของวงการบันเทิงกันหน่อยดีกว่า
ก่อนหน้านี้ปีสองปีที่แล้วมันมีเรื่องซีรีส์เกาหลี
ที่ฮือฮากันมากคุณผู้ชมซีรีส์เกาหลีเออนะฮะ
หลายคนก็บอกอยากดูเลยว่าถ้าเป็นเวอร์ชั่นไทยเนี่ย
เมียหลวงเมียน้อยเนี่ยใครจะมารับบทบาทนี้กันคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยว่านี่เคาะกันมาแล้วว่าเป็นใครบ้าง
ใครเล่นอะไรยังไงกันบ้างนะคะก่อนอื่นเอางี้ก่อน
คอนเฟิร์มกันแล้วเรื่องที่หลายคนรอคอยการซีรีส์
พี่แอนทองเนี่ยบอกเลยว่าเคาะมาแล้ว
เป็นไปตามที่ออกมาตอนแรกเลย
นักแสดงนำก็คือพี่แอนนี่แหละค่ะ
เมียหลวงยืนหนึ่งอนันดาเอฟริงแฮมนะฮะ
พ่อบ้านแอบเจ้าชู้แล้วก็แพทริเซียกูธ

ตัวปลื้มใจมากที่ได้รับบทนี้ค่ะ

ตอนนี้นะยังไม่ได้เข้าไปพูดคุยกับทีมผู้กำกับอะไรนะคุณผู้ชม
แต่ยังไงซะเจ้าตัวบอกเลยว่าจะเต็มที่แน่นอน
พร้อมรับเลยจะวิจารณ์ยังไงเตรียมพร้อมค่ะ
ส่วนเรื่องที่หลายคนเป็นห่วงก็คือ
ก่อนหน้านี้พี่แอนมีการมาโพสต์ในไอจี
เล่าตัวว่าเล่าว่าเจ้าตัวนี้นะคะเท้าหักสามเดือนก่อน

แอนเขาออกกำลังกายบ่อยก็เริ่มฝึกวิ่งนี่แหละ
แล้วมันใช้ท่าเดิมซ้ำซ้ำไปซ้ำมาอุ๊ยเจ็บอะ

แต่พอตรวจหนักตรวจดีคุณผู้ชมค่ะ
ปรากฏว่ากระดูกเท้ามันหัก
มันหักแล้วมันยังไงรู้ไหมด้วยความที่หักแล้วอดทน

หักแล้วไม่ได้รักษากระดูกร่างกายคนเรามันก็ฉลาดนะคุณผู้ชม
ซึ่งตอนนี้อาการพี่แอนดีขึ้นตามลำดับแล้วค่ะ
ที่ผ่านมาก็เร่งรักษาเพื่อจะต้องถ่ายละครเรื่องนี้ล่ะค่ะ
นักข่าวนี่แหละเป็นคนทำให้หมอท่านหนึ่งโทรมาหา
พอเห็นข่าวบอกว่ามาตรวจหน่อยไหมทำไมเดือนครึ่งแล้วไม่หาย
พอไปแอนถึงเพิ่งรู้อ้าวแอนหักหักจนแคลเซียมมันเยียวยาตัวเอง
เหมือนกระดูกมันรักษาตัวมันเองมันเหมือนมีสิ่งแปลกปลอมเข้าไป
พอถึงเวลาแอนขยับเท้ามันก็เนื้อเยื่อมันก็อักเสบอีก
มันก็กลายเป็นเลื้อรังมาตอนนี้สามเดือนแอนกลัวแอนออกกำลังกายไม่ได้
แล้วที่สำคัญคือแอนเกรงใจพี่เคนมาก
เพราะในเรื่องมันมีฉากที่แอนจะต้องวิ่งกับเขา
พยายามที่จะกินแคลเซียมอัดยาเชื่อฟังหมอทุกอย่างไปแบบ
ไปช็อกเวฟไปทำทุกอย่างจนตอนนี้เกือบร้อยแล้วค่ะ อ่าส่วนเรื่องที่พูดว่าเกรงใจพี่เคนเนี่ยคือก็ถ่ายละครอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องซุปตา สองพัน